ดังนั้นเราเริ่มต้นด้วยเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันหน่อย
สองพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ไปตามจับตัวเขา
แต่ว่ามีทั้งหมดสามตัวนะ
ไปดูจงอางสองไปดูงูเห่าหนึ่งกันครับ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันก่อนครับ

กำลังพยายามจดจดจ้องจ้องกับเจ้างูเห่าตัว จงอางตัวนี้ ตัว
คุณจงอางนะตัวนี้และเขาบอกว่าดุมาก
ตัวนี้ดุมากนะครับที่บ้านเลขที่
ให้บอกไหมบ้านเลขที่ ร้อยหนึ่งฮะ บอกหน่อยบอกหน่อย
หมู่ที่สองตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ไปพบเจ้าบองหลาเลื้อยอยู่บริเวณที่จอดรถ
แต่ตัวนี้ไม่ยอมให้จับง่ายนะ
กู้ภัยใช้บ่วงเชือกคล้องจับแผ่แม่เบี้ยชูคอเตรียมฉกกัดแล้วฮะ
และพยายามจะเลื้อยหนีเจ้าหน้าที่ช่วยกัน สามถึงสี่ คน
ล้อมจับเอาไว้ได้นะครับหลังจากจับได้แล้ว
อางตัวนี้ยังไม่สิ้นฤทธิ์เขาบอกพยายามขัดขืน
ดิ้นให้หลุดจากบ่วงเชือกและพร้อมที่จะฉกกัดคนที่อยู่ใกล้
ตลอดเวลากู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้อุปกรณ์อีกอัน
มาช่วยกันล็อกตัวงูเอาไว้ระหว่างที่รอกระสอบนำมาใส่
โดยเจ้าจงอางตัวนี้คุณ

ตัวเขาใหญ่ฮะวัดแล้วนะฮะความยาวประมาณสี่เมตรครับเนี่ย
คือดิ้นแบบดิ้นจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกัน
ต้องกดตัวเอาไว้นี่ทุกคนบอกขอบคุณครับเจ้าของบ้านขอบคุณครับ

เอาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมยังอยู่ที่ทางใต้นะคะไปกระบี่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกระบี่พิทักษ์ประชาก็ได้รับแจ้งมาเหมือนกันว่า
เจองูจงอางอีกแล้วค่ะครับเลื้อยเข้าไปอยู่ใต้ถุนบ้านเลขที่
เลขที่เท่าไหร่ฮะ ครับ ครับ สี่สิบเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลทุ่งไทรทองอำเภอลำทับค่ะ
ตัวนี้ดีกว่าตัวที่แล้วหน่อยคือมันไม่ดุเท่า
พอไปถึงก็เอาบ่วงเชือกจับจงอางเอาไว้ลำตัวใหญ่ไม่แพ้ตัวเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
ยาวเกือบสี่เมตรก็นำใส่กรงกลับไปปล่อยสู่ป่า
ส่วนอันนี้ที่เจอเนี่ยระหว่างทางคุณด้านขับมาเจองูเห่าไปอีก
คือไปจับงูจงอางตัวเมื่อสักครู่แล้ว ระหว่างทางที่มูลนิธิจะกลับ ใช่ จะกลับไป
ไปเจองูเห่าเข้าค่ะเลื้อยผ่านถนนก็เลยด้วยวิญญาณแบบจิตวิญญาณนะ
ของของ ของกู้ภัย กู้ภัย เลี้ยวรถกลับไปจับงูต่อค่ะ
เพราะว่าลักษณะเนี่ยมันท่าทางเหมือนจะเลื้อยเข้าบ้านคน

ซึ่งงูเห่าตัวนี้ก็พยายามหนีล่ะค่ะแต่สุดท้ายก็จับได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำทั้งสองตัวไปปล่อยพร้อมกันเลย

วมแล้วสองพื้นที่จับได้สามตัวนะฮะตัวยาวทั้งนั้นนะฮะ